ในประเทศไทยแบบรอบด้าน

ตัวเลขมันลดลงเรื่อย
ในแต่ละวันประมาณหกวันที่ผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้ว
ตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสี่สิบ

มันก็ลดลงเรื่อยโดยเฉพาะเมื่อวานนี้
คือตอนนี้เนี่ยหลักสิบนะคะเป้าหมายเราคือหลักหน่วย

ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่า
รัฐบาลผ่อนปลนให้หน่อยได้ไหม
เปิดบางสถานที่ได้ไหมให้คนได้ทำมาหากิน
เพราะว่าตอนนี้คนอยากทำมาหากินอยากมีเงินใช้
เมื่อวานนี้นะคะในช่วงของการแถลงข่าวโฆษกของสบค.
บอกว่าเรื่องนั้นอาจจะยังไม่ได้
เพราะว่าถ้าผ่อนปลนไปมันหย่อนมันยานไปเนี่ย
เดี๋ยวตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้นนะ

พร้อมทั้งยกตัวอย่างบางประเทศที่เขามีการผ่อนปลน
และตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันกลับมาพุ่งสูงขึ้นแบบชัดเจน

เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของตัวเลขโดยรวมเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ
จากการแถลงของศูนย์สวบคนะคะผู้ป่วยใหม่ค่ะ
รายแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบสี่ ราย
กลุ่มผู้ป่วยใหม่ห้ารายกลุ่มผู้ป่วยใหม่แบ่งเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
ไปสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งรายอาชีพเสี่ยงสองราย
กลุ่มที่สามค่ะอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้อสิบราย
ด้วยกันบวกออกมายี่สิบเก้านะคะ
ขณะเดียวกันค่ะผู้ป่วยที่รักษาหายตัวนี้
ตัวเลขนี้ยังคงมากกว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะคะคือ เก้าสิบหก ราย

เมื่อวานนี้ยืนยันนะคะสามศพด้วยกัน
เป็นชายชาวมาเลเซียอายุห้าสิบห้าปี
ส่วนชาวไทยมีสองคนนะคะเป็นหญิงไทยอายุสามสิบห้าปี
และชายไทยอายุ สามสิบเจ็ด ปีสังเกตตัวเลขนะคะ
อายุไม่ถึงสี่สิบปีเลยนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อนะคะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทยตอนนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสาม ราย
เสียชีวิตสะสมทั้งหมด สี่สิบหก รายด้วยกันค่ะ
ส่วนกรณีข้อเรียกร้องจากประชาชน
หลังจากที่ตัวเลขมันดูดีขึ้นเราก็ใจชื้นมากขึ้น
ผ่อนปลนได้ไหมผ่อนคลายได้ไหมมาตรการให้มันลดลงหน่อย
ให้เปิดสถานที่ต่างได้ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ให้คนได้มีงานทำ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคระบุว่า
ตัวเลขผู้ป่วยที่มันลดลงเนี่ยลดลงนะวันนี้นะ
สัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดจากอะไร
และทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สถานการณ์มันก็เลยดีขึ้นนับจากวันนี้
และถ้าผ่อนปลนล่ะถ้าเปิดสถานที่ต่าง
ให้คนได้กลับมาชุมนุมกันให้คนได้เข้ามาใกล้กัน

ตลาดนะหมายถึงตลาดนัดเนี่ยนะคะตลาดสดตอนนี้เปิดปกติ
ถ้าทำแบบนี้นะ โฆษกสบคบอกว่าสิบสี่วันข้างหน้า
อาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ได้อธิบายแบบนี้นะคะ
การที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นจาก สองถึงสาม วันนะ
มันเป็นระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยเหมือนหลายประเทศที่เขาผ่อนคลายมาตรการ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์และช่วงนี้ทั้งญี่ปุ่นและสิงคโปร์ค่ะ
กลับมามียอดตัวเลขพุ่งสูงขึ้นและสูงเนี่ยคำว่าหลักร้อย
ไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยนะคะนู่นพุ่งไปเจ็ดร้อยพุ่งไปสี่ร้อยก็มี
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะยังผ่อนคลายไม่ได้ค่ะ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานส่งตัวผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ด่านทางบกแล้วก็ต้องเข้ากักตัว
เมื่อวานนี้ครบนะคะและคนที่เข้าไปกักตัวมีทั้งหมดเจ็ดสิบห้าราย
เมื่อวานนี้ต้องส่งตัวเขากลับบ้านค่ะเพราะว่าไม่มีใครติดเชื้อโควิดนะคะ
แบ่งเป็นผู้ชายสามสิบแปดผู้หญิงสามสิบเจ็ดทุกคนปลอดเชื้อแน่นอน
เพราะว่าตรวจสองครั้งไม่มีใครติดเชื้อ
ส่วนกลุ่มที่สองนะคะปล่อยตัวกลับบ้านได้นะคะ
ก็คือวันที่สิบแปดเมษายนเป็นกลุ่มที่สองนะ
เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะจำนวนกลุ่มที่สอง ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของยาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในขณะนี้
ซึ่งก็พบว่าเป็นตัวยาตัวนี้นะคะ ฟาวิพิราเวียค่ะ
นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ค่ะผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมบอกว่า
หลังจากที่มีข่าวดีมากเลยก็คือองค์การเพศรัชกรรมทำสัญญาณนำเข้าวัตถุดิบ
ว่าเป็นการนำเข้าวัตถุดิบผลิตยาชนิดนี้กับประเทศจีน
เพื่อใช้รักษาโควิดในประเทศตอนนี้อยู่ระหว่างการรอวัตถุดิบนะคะ
ว่าจะมาสัปดาห์หน้าแต่มาแล้วผลิตปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้ได้เลยหรือเปล่า
ยังค่ะทดสอบก่อนดูเรื่องการคงตัวดูเรื่องการแตกตัวดูเรื่องการดูดซึม
ถ้าพบว่ามีประสิทธิภาพจะจัดส่งให้ออยและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบมาตรฐานเพื่อผลิตใช้ในประเทศไทย
และระยะเวลาล่ะอีกนานไหมนานเหมือนกันนะคะ
ปีเลยเป็นปีช่วงของการทดลองนี้นะคะเป็นปี
แต่คุณหมอยืนยันว่ามันก็ไม่ช้าไปนะคำว่าผลิตยาในประเทศหนึ่งปี
เพราะโควิดสิบเก้าอันนี้คุณหมอยืนยันเองเลยนะ
บอกว่าจะอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่งปีนึงนี่น้อยไปคุณหมอบอก
งั้นต้องดูนะคะแล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่อยนะคะ